เอาไปอีกที่หนึ่งค่ะพนักงานไฟฟ้าบางประกงค่ะ
อาจจะเป็นยาเสพติดมีคนส่งพัสดุที่ผมไม่ได้สั่งมาให้

หอบซองพัสดุนี้ไปแจ้งตำรวจเลยนะคะ
พนักงานไฟฟ้าคนนี้ก็คือนายวุฒิไกรบุญพร้อมอายุหกสิบเอ็ดปีค่ะ
เป็นพนักงานไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะคะ
หน้าตาตื่นเลยอะรีบวิ่งนำพัสดุซองสีน้ำตาลที่ส่งมาจากจังหวัดน่าน
ส่งมาหาตัวเขาเอง
ทีนี้เขาบอกว่าเขาไม่ได้สั่งคนในบ้านก็ไม่ได้สั่ง

กลัวจะเป็นยาเสพติดเหมือนที่มันเป็นข่าวว่า

ไปหาตำรวจไงให้ตำรวจช่วยเปิดเป็นพยาน

คุณ มันคือเสื้อ มันคือเสื้อ ครับ มันคือเสื้อ

ก็เลยเซอร์ไพรส์เลยไม่กล้าเปิดเลยนะฮะ
จังหวัดน่าน สั่งให้ร้านเนี่ยส่งเสื้อให้
ของสั่งของอะไรทั้งนั้นส่งมาหาเขาทำไม
สุดท้ายพอรู้เรื่องราวทั้งหมดก็ขอบคุณเพื่อนล่ะค่ะที่ส่งมาให้
แต่เขาบอกว่าเออโชคดีโรงไฟฟ้าบางประกงต่อสัญญาให้อีกหนึ่งปี

ปีหน้าส่งมาเตอร์ไพรส์กันใหม่อีกรอบนะจ๊ะครับ